คุณผู้ชมคะเช้าเมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุแผ่นดินไหว
แต่เขาใกล้ใกล้ประเทศไทยค่อนข้างมาก
ก็คือใกล้ที่บริเวณชายแดนที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะ
ทำให้จังหวัดน่านเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าว

ไม่ว่าจะเป็นบ้านของประชาชนโรงเรียน
คือมีรอยร้าวบางจุดผนังหรือฝ้าเพดานหลุดลงมาเลย
แต่ว่ามีอีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเหมือนกัน

พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเนี่ยค่ะจุดนี้คือพระธาตุจอมทอง ค่ะ
อยู่ใกล้กับจุดที่เป็นศูนย์กลางเลยนะ
ก็คืออยู่ที่อำเภอปัวเนี่ยองค์ฐานร้าวแบบนี้เลยนะ
แล้วชาวบ้านเขาเล่าด้วยว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหว

พบว่าองค์พระธาตุนอกจากเกิดรอยร้าวแบบนี้เอียงด้วย
ซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านเตรียมหารือเพื่อจะทำบุญใหญ่
แม้ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ

ว่าการเกิดรอยร้าวแบบนี้ผู้เท่าผู้แก่ถือว่าเป็นลางไม่ดี
หรือว่าจะมีเรื่องแตกแยกเกิดขึ้นในชุมชน
เขาบอกต้องรีบทำบุญด่วนเลย
กรรมการหมู่บ้านก็เลยเตรียมหารือกัน
เพื่อที่จะทำบุญใหญ่ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ
อีกหนึ่งจุดโบราณสถานที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือพระธาตุจอมพริก
พระธาตุจอมพริกตั้งอยู่บริเวณบ้านเซี่ยวอำเภอท่าวังผา

ตัวฐานพระธาตุแตกหัก
กำแพงล้อมรอบเกิดรอยร้าวเนี่ยค่ะ
ร้าวแบบนี้คือเห็นได้ชัดเลยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุจอมพริกเตรียมประสานให้กรมศิลปากรมาตรวจสอบ
เพื่อทำการบูรณะซ่อมแซมต่อไป
ที่ต้องถึงขั้นให้กรมศิลปากรมาดูเพราะพระธาตุจอมพริก

อายุแปดร้อยปี

เนี่ยค่ะแล้วสร้างมาแปดร้อยปี

แต่ว่าไส้ด้านในที่อยู่ด้านในคือยังเป็นของเดิม
มันก็มาสร้างความเสียหายให้กับพระธาตุ
เป็นความเสียหายที่มากที่สุดแล้ว
ภายหลังซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อย
ชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันทำบุญ
ตามความเชื่อของชาวล้านนาต่อไปก็เชื่อว่ามันมีรอยร้าวแบบนี้
จะมาสร้างความแตกแยกให้กับคนในชุมชนหรือเปล่านะคะ